คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพที่มีการแชร์กันอยู่ในเพจเฟซบุ๊ค

เป็นภาพของรุ่นน้องที่โดนรุ่นพี่รับน้องโหด
แล้วก็มีบาดแผลแบบที่หลังเหมือนกับโดนฟาดโดนตีอะไรแบบนี้
บอกว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่อืม
เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังคือรุ่นพี่รับน้องโหดแบบนี้
เพื่อทดสอบความอดทนของรุ่นน้องต้องทนให้ไหวต้องทนให้ได้
โอ้โหนี่มันเกินไปแล้ว ผู้ปกครองเขาบอกไม่ได้
อย่างนี้ต้องเอาผิดต้องแจ้งความดำเนินคดี
นี่เป็นลูกเป็นหลานผมผมเห็นแบบนี้ผมก็ไม่ยอมนะ
ใช่ไหมคุณภาคภูมิแล้วเด็กปีหนึ่งเนี่ยเข้าไปแล้วโดนแบบนี้
ยุคนี้สมัยนี้แล้วมันเขาก็ลนลงเขาก็บอกกันอยู่เรื่อยว่ารับน้องให้มันดีนะ
ให้มันเหมาะสม ไม่เข้าใจว่าทำไมยังมีอยู่นะอืม
พันธุ์ตำรวจเอกนัทพลแก้วกำเนิดผู้กำกับสพแม่โจ้
ได้เรียกน้องที่เป็นผู้เสียหายนะคะเรียกว่าน้องเคนามสมมุตินะคะ
อยู่ปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยชื่อดังที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็เชิญผู้ปกครองมาด้วยมาคุยด้วยมาถามข้อมูลว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ลงพื้นที่ไปที่เป็นสถานที่ที่น้องบอกว่าถูกรุ่นพี่
ปีสองปีสามรับน้องโหดนะคะ สถานที่ก็คือที่ลานกิจกรรมริมบ่อน้ำของมหาวิทยาลัย
น้องเคสาธิตให้ดูเลยนะว่าโดนอะไรบ้างอะ คือรุ่นพี่เนี่ยเขาก็ก่อเหตุอะนะ
บอกว่าให้น้องปีหนึ่งยืนก้มหน้ายื่นมือไปข้างหน้า
แล้วรุ่นพี่ก็มาต่อยที่ด้านหลัง ครับ ต่อยหลายครั้ง
จุกจนทนไม่ไหวจนน้องเขาต้องยกมือขึ้นบอกรุ่นพี่ว่าผมไม่ไหวแล้ว
หันไปดูว่าใครเป็นคนทำแต่มองไม่เห็นเพราะตอนนั้นมันมืด
แต่เป็นรุ่นพี่ปีสองปีสาม อืม ปีสองปีสามแล้วค่ะ
แล้วผมเป็นคนอยู่ข้างหลังสุด ครับ แล้วรุ่นพี่ก็เดินเข้ามา หนึ่งครั้งปึ๊บ เดินเข้ามาต่อยข้างหลัง แล้วครั้งที่สองนี่สามครั้ง แล้วผมก็ทนไม่ไหวผมก็เลยยกมือขึ้น เดินเข้ามาทำอะไรนะ
พอไม่มีใครมาใช่ไหม
ผมก็เลยหันไปว่าเพื่อที่จะดูว่าใครทำทีนี้
ก็ไม่รู้แล้วว่าใครทำแต่เห็นรุ่นพี่ยืนอยู่ข้างหลังเต็มหมด
นี่ค่ะพอเรียกผู้เสียหายมาคุย
ก็ต้องเรียกอาจารย์ของทางมหาวิทยาลัยมาคุยด้วย
ตำรวจสพแม่โจ้ก็เรียกมาคุยพร้อมหน้ากันเลยนะคะ
ตัวน้องผู้เสียหายครอบครัวของน้อง
คุยกันที่ห้องประชุมของมหาวิทยาลัย
นายสุกิตติดชายรักษาการผู้ช่วยอธิการบดีบอกว่า
ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยตรวจสอบหาข้อเท็จจริงอยู่
แล้วก็พบว่ามีนักศึกษากลุ่มหนึ่งไปทำกิจกรรมกัน
นอกมหาวิทยาลัยโดยไม่ได้รับอนุญาต
เหนือจากกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยกำหนด

เป็นความผิดที่มหาวิทยาลัยห้ามห้ามโดยเด็ดขาด
โทษก็คือโทษทางวินัยเนี่ยนะหนักสุดก็คือพักการเรียน
ไปจนถึงพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาเลยนะคะ
คะ

ก็ไม่สามารถระบุตัวตัวของรุ่นพี่ได้ผมก็ให้ทางวินัยนะเอารุ่นพี่ทุกคนมาสอบอยู่ในการเอามาสอบ ตอนนี้กระบวนการสอบสวนเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยมันติดนักศึกษาสอบบ้างอะไรบ้างนะครับก็ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ดำเนินการอยู่ตลอด อืมคืออย่างเงี้ย

ลูกชายเนี่ยมีร่องรอยถูกทำร้ายเป็นรอยแดงจากการถูกตีอย่างรุนแรงนะครับ
ก่อนหน้านี้รุ่นพี่จัดกิจกรรมมาก่อนแล้วนะ
เรียกว่ากิจกรรมเจ็ดวันอันตราย
พอเปิดเทอมมาเนี่ยจัดเลยลูกชายก็ทนนะ
จนผ่านเจ็ดวันอันตรายมาได้ปรากฏว่ามันไม่หยุดฮะ
มันต่อทุกสัปดาห์เลยครับแล้วให้รุ่นน้องสาบานด้วยว่า
จะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครจนแม่เขามาเห็นลูกชายอะทนไม่ไหวฮะ
ก็เลยส่งภาพที่ลูกถูกทำร้ายมาให้ดูนะฮะที่ลูกส่งมาเนี่ย
ตั้งแต่ค่ำที่สี่ตุลาคมเอาหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสพแม่โจ้
เมื่อห้าตุลาตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปคุยกับมหาวิทยาลัยก่อน
จะได้ดำเนินการกับคนทำผิดได้ แม่ก็ไปคุยกับทางมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ
แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าไม่ดำเนินการอะไร
ก็เลยต้องออกมาโพสต์เพื่อแจ้งเรื่องนี้กับสังคมแทน
แต่ก็ยังไม่คืบหน้าอีกนี่แม่ตัดสินใจว่าจะให้ลูกเนี่ยยื่นใบลาออกเลยนะ
เพราะกลัวว่าอยู่ไปก็มีผลกระทบคือแทนที่ไอ้รุ่นพี่พวกนี้จะถูกให้ออก
กลายเป็นว่าเด็กที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวจะต้องออกแทนเนี่ย
มันไม่ใช่นะมันต้องให้คนก่อเหตุเขาออกไปอะ
คือไอ้รุ่นพี่พวกนี้นะที่ทำแบบนี้นะคุณเขียนมาสอน
แสดงว่าตอนเรียนเนี่ยมันใช้สมองเยอะ
มันเลยไม่เหลือสมองให้คิดใช่ใช้แล้วหมดไปเลย
มันคงอย่างนั้นนะฮะ ครับ
เนี่ยค่ะแม่ก็เลยบอกว่าคือ
จริงแล้วอะสนับสนุนให้ลูกชายเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้อย่างเต็มที่นะ ครับ
แล้วลูกชายก็ตั้งใจมาเรียนสาขานี้นะ
เป็นมหาวิทยาลัยที่ลูกชายได้โคต้าด้วย
แต่พอเข้ามาแล้วมาเจออะไรแบบนี้ มันรับไม่ได้ไง
ก็เลยอยากจะให้มหาวิทยาลัยตรวจสอบแก้ไข
จะได้ไม่เกิดผลกระทบกับนักศึกษาคนอื่น

ก็มีสิทธิ์เก่าบางคนที่เขาเห็นโพสต์นี้แล้วเขาไปแสดงความคิดเห็นไว้นะ
บอกว่าลักษณะแบบนี้มันก็เป็นตัวตายตัวแทน
คือเด็กรุ่นนี้ พอรู้สึกว่าถูกกระทำ

แต่พอขึ้นไปเป็นรุ่นพี่นะมันเหลือคนไม่เห็นด้วยแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ที่เหลือมันจะไปทำรุ่นน้องอีก